ตรวจสอบโลกโซเชียลกันต่อคุณผู้ชม
เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตอนนี้
แล้วก็เป็นประเด็นหน้าจอที่ให้ส่งไลน์เข้ามาด้วยนะฮะ

เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่ตอนนี้โลกโซเชียลกำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่า

เป็นภาพเหตุการณ์ของอุบัติเหตุรถกระบะไปชนกันกับรถพยาบาลนะครับ
แต่ว่าต่างฝ่ายนั้นก็อ้างว่าตัวเองนั้นต้องเป็นฝ่ายถูกครับ
รถกระบะบอกว่าวิ่งมาตามสัญญาณไฟเขียวเขาต้องถูก

แต่รถพยาบาลบอกว่าเขาเปิดไซเรนขอทางแล้วต้องเป็นฝ่ายถูก
ชมคลิปภาพเหตุการณ์นี้พร้อมกันครับ
นี่คือนาทีที่รถกระบะไปพุ่งชนกับรถพยาบาลที่บริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านสวน
ถนนสุขุมวิทย์เขตเทศบาลเมืองชนบุรีนะครับ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้โดยผู้ขับขี่รายหนึ่งบันทึกภาพได้จากกล้องหน้ารถนะครับ
แล้วก็นำมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงการปฏิบัติงานของผู้ขับขี่
เมื่อไปพบเจอกับรถฉุกเฉินครับ
ความเสียหายจากอุบัติเหตุพบว่ารถตู้ของโรงพยาบาลเอกชนชนบุรีพลิกตะแคงขวา
ด้านข้างประตูขวามีรอยยุบคนขับพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลรวมห้าคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ส่วนรถกระบะแวนสีเขียวสภาพด้านหน้าก็พังยับนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
สอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีก็ได้สอบถามนายนัทปกรณ์ชูจิตคนขับรถกระบะ
ซึ่งก็เปิดเผยบอกว่าขณะกำลังขับรถกลับบ้านครับ
หลังจากพาผู้สูงอายุสองคนไปตรวจสุขภาพ ก็ขับมาบนถนน อักนิวาสถึงสี่แยก
เห็นว่าไฟเขียวเหลือเวลาประมาณยี่สิบวินาทีจึงไม่ได้หยุดรถนะครับ
ขณะที่นายนัทเก้าโชควัฒนธารากุลซึ่งเป็นคนขับรถพยาบาลก็บอกว่า
ขณะที่ตนนั้นกำลังขับรถไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินที่หลังตลาดโรงหนังอพอลโลเก่า
เปิดไฟแล้วก็เสียงไซเรนเพื่อขอทางแล้ว
แม้จะฝ่าไฟแดงแต่ว่ารถคันอื่นเบรกแล้วก็ชะลอแล้ว
แต่ว่ามีรถกระบะคู่กรณีนั้นไม่ยอมเบรกครับ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ทั้งนี้การปฏิบัติของผู้ขับขี่
หากไปพบรถฉุกเฉินเมื่อเห็นสัญญาณไฟหรือได้ยินสัญญาณไซเรน
ควรจะลดความเร็วแล้วก็เบี่ยงชิดซ้ายหรือขวา
เพื่อหลีกทางให้กับรถพยาบาลไปก่อนนะครับ
หรือหากไม่สามารถหลีกทางได้ในสภาพรถที่หนาแน่น
ควรจะหยุดชะลอรถให้นิ่งเพื่อให้รถฉุกเฉินนั้นแทรกผ่านไปได้นั่นเองครับ